มาดูกิจการร้านส้มตำร้อยครกค่ะช่วงนี้ขายดีนะคะ
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าฝนฟ้าจะตกลงมาเป็นอุปสรรคไหมนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศ

ช่วงนี้ค่ะฝนตกชุ่มฉ่ำกันมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ตกกระจายกันไปทั้งประเทศทั้งเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกด้วยค่ะ
ดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
จะเห็นว่าในพื้นที่ประเทศไทยก็จะมีปื้นสีเขียวสีเหลืองสีส้ม
ตกกระจายนะคะอยู่ทั่วไปเลย
แสดงถึงลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกาะตัวแล้วมีโอกาสเกิดฝนค่ะ
ส่วนปัจจัยเกิดจากอะไรนะคะเราจะมาดูจากแผนที่อากาศกัน

คือตอนกลางนับตั้งแต่ภาคกลางภาคตะวันออกลงมาตอนล่าง
จะได้รับอิทธิพลจากร่องฝนที่พาดผ่านนะคะ
ร่องฝนตรงนี้นะคะจะเกิดขึ้นระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำ
คือสัญลักษณ์ตัวแอลสองจุดที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกคลื่นลมแรง
เพราะฉะนั้นกระทบทั้งภาคตะวันออกอ่าวไทย

อย่างเช่นเส้นพันสิบสองเนี่ยนะคะก็จะบ่งบอกถึงว่า
บริเวณพื้นที่ดังกล่าวเริ่มมีอากาศหนาวเย็นแล้ว
ซึ่งเส้นนี้แผ่ลงมาปกคลุมเรื่อย
มันก็ดันความเย็นให้เข้ามาสู่ประเทศไทย

พื้นที่ตรงกลางของประเทศเนี่ยมีความร้อนอยู่แล้ว
ร้อนกับหนาวเจอกันนะคะก็เลยทำให้เกิดฝนเกิดขึ้น
บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางด้วยนะคะ
และลักษณะของคลื่นนะคะคลื่นภาคใต้ก็จะสูง
เนื่องจากว่ามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงมากขึ้น
ถ้ามันเพิ่มกำลังขึ้นมันก็อาจจะทำให้เกิดพายุ
แล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามายังพื้นที่ประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ค่ะวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ไปถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยต้องจับตามองเรื่องของฝน
ถ้าหากผ่านพ้นวันที่ยี่สิบสองไปแล้วก็อาจจะมีลมหนาวเข้ามาแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะต้องเฝ้าระวังพื้นที่ที่จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะคะ
ภาคอีสานก็ได้แก่ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามแล้วก็ภาคอีสานตอนล่าง
ส่วนภาคกลางก็นับตั้งแต่ตอนกลางนะคะนครสวรรค์ชัยนาฏลบบุรี
แล้วก็ไปทางด้านตะวันตกของประเทศส่วนภาคตะวันออกแปดจังหวัดเตรียมรับมือ
โดยเฉพาะชนบุรีระยองจันตราที่ติดกับทะเลแล้วก็รับลมนะคะ
คลื่นสูงระมัดระวังกันด้วยส่วนภาคใต้ระยะนี้ยังคงชุ่มฉ่ำตกกันหลายพื้นที่
ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องเรื่องน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มน้ำท่วมฉับพลัน
โดยเฉพาะแถบกระบีตรังสตูนระนองภูเก็ตด้วยนะคะ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวในเรื่องของสภาพอากาศและต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในรู้ก่อนร้อนหนาว
กลับมาติดตามกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ